มูลเหตุแห่งคดีที่จ่าทหารคลั่งกราดยิงที่โคราชเนี่ยจนทำให้ผู้บริสุทธิ์กับเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปยี่สิบเจ็ดศพ
ไม่รวมทั้งตัวคู่กรณีอีกสองศพแล้วก็ตัวจ่าคลั่งเองอีกศพหนึ่งเนี่ยเป็นสามสิบบาดเจ็บอีกห้าสิบกว่าคนเนี่ยนะ
วันที่ผู้บัญชาการทหารบกแถลงเรื่องนี้เนี่ยผบทบบอกว่ามูลเหตุมันมาจากเรื่องที่ ตัวของนายทหาร คนนี้ ที่เป็นลูกน้องเนี่ยถูกผู้บังคับบัญชาเอารัดเอาเปรียบ
ค่ะบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาด้วย
จากโครงการเนี่ยไปกู้เงินสวัสดิการมาซื้อบ้านจัดสรรที่แม่ยายผู้บังคับบัญชาทำหวังจะได้เงินทอนเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหายิงกันตายอะไรขึ้นมานะครับ
แต่พบทบก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหนก็ไหนเดี๋ยวสะสางให้เรื่องพวกนี้โครงการหาผลประโยชน์โดยมิชอบในกองทัพ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็ต้องไปไล่เรื่องของทหารไม่มีที่พักอาศัยไม่มีที่อยู่ความจริงมีบ้านพักให้
แต่หลายคนเกษียณแล้วไม่ออกจากบ้านพัก เพราะฉะนั้นขีดเส้นเดือนกุมภาพันธ์ต้องออก ส่วนทหารคนไหนมีผลประโยชน์ทำอะไรที่ไปในทางไม่ชอบ ค่ะ
และวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับในการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพวันนี้นะฮะ
พบเหล่าทัพ ได้ยืนไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตในเหตุกราดยิงที่นครราชสีมาเป็นเวลาหนึ่งนาที
หลังจากนั้นก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับ
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
บอกว่าเรื่องกิจการสวัสดิการต่างในกองทัพได้คุยกันบ้างแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบของสำนักนายมนตรี
ส่วนเรื่องบ้านพักของข้าราชการทหารปกติทุกหน่วยเมื่อทหารเกษียณอายุแล้วต้องส่งคืนนะฮะ
ท่านผบสสบอกว่าต้องส่งบ้านพักคืน
แต่บางคนถ้าไม่พร้อมกองทัพก็อนุโลมให้เป็นบางกรณี
และไม่ใช่แค่เฉพาะนายทหารเท่านั้น
ชั้นประทวนก็อนุโลมให้ก็ตามลักษณะสังคมไทยที่เป็นสังคมที่เมตตากัน

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
ตอนนี้กำลังเซ็นคำสั่งปรับย้ายนายทหารระดับพันเอกที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะในส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่สอง
ที่เกิดเหตุรุนแรงที่นครราชศรีมา
ส่วนจะรวมไปถึงแม่ทัพภาคที่สองด้วยหรือไม่
พบทบบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมเป็นกรณีไป
ไม่ใช่ว่าสั่งย้ายกันแบบเลือดเข้าตาสั่งย้ายไปหมด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีความตื่นตัวในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ทีนี้เรื่องของการให้ทหารเกษียณแล้วคืนบ้านพัก

ผู้บัญชาการฐานบกเคยบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีข้อยกเว้น
สำหรับอดีตทหารที่ท่านทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติอ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะฮะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
นะฮะนี่ท่านก็เป็นอดีตพบทบทั้งนั้นนะครับ
เอกประยุทธ์บอกว่าเหตุผลที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านพักทหารในขณะนี้
แม้จะเกษียณไปแล้วก็เนื่องจากตอนนี้ทำงานเป็นนายรัฐมนตรี

จำเป็นต้อง มีเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย
ต้องมีสถานที่ที่เหมาะสมในฐานะผู้นำประเทศ
แต่ก็พร้อมที่จะย้ายไปอยู่อาศัยในบ้านของตัวเองอยู่แล้ว
ตรีแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องการรอปภใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสถานที่ที่เหมาะสมในเรื่องการรอปภในฐานะเป็นผู้นำประเทศ นะแล้วก็อื่นด้วยอะไรหลายอย่างนะแล้วก็ผมก็เตรียมการ ไปอยู่บ้านผมอยู่แล้วนะ เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น
การกระทรวงมหาดไทยนะครับบอกว่าตอนนี้เตรียมบ้าน
ไว้รองรับตัวเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ที่ยังพักอยู่ในบ้านพักทหาร
เนื่องจากมีความสะดวกในการเดินทางมาปฏิบัติงานไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นนะฮะ
ก็เป็นการทำงานในฐานะรัฐบาลพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายมนตรีก็บอกว่าไม่ได้อยู่ในบ้านพักหลวงมาตั้งแต่เกษียณแล้ว
ที่มูลนิธิรอยต่อห้าจังหวัดที่ตั้งอยู่ในค่ายทหารนั้น
อยู่ในลักษณะของการเช่าที่กระทรวงการคลัง
ยืนยันว่าทำทุกอย่างอย่างถูกต้องมาสิบห้าปีแล้ว
ก็ต้องรอดูอย่างที่พบทบบอกนะคะว่าจะแก้ไขปัญหาให้
กรณีนายทหารชั้นผู้น้อยถูกเอารัฐเอาเปรียบจากผู้บังคับบัญชา
ทีนี้ค่ะก็ต้องมาดูถึงต้นต่อของปัญหาจะได้แก้ได้ถูกจุดนะคะ
ว่าระบบระเบียบที่วางกันมามันมีช่องโหวมีปัญหาตรงไหน

โดยเฉพาะกรณีที่เป็นปมเหตุทำให้จากคลั่งกราดยิงที่โคราช